นักเรียนอาชีวะวัยสิบเจ็ดปีคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีคู่อริ
แล้วคู่อริเนี่ยนะมากันสี่คน
ทีนี้พอไล่มาเนี่ยน้องวัยสิบเจ็ดเนี่ยพยายามจะหนีตายค่ะ
คุณผู้ชมกระโดดลงคลองทวีวัฒนา
แล้วสุดท้ายน้องตายค่ะ
เพราะอะไรจมน้ำทั้งที่น้องว่ายน้ำเป็นนะ
ใช่แต่นี่เขาถูกดักหน้าดักหลังเลย

หน้าดักหลังไปไหนไม่ได้จำเป็นต้องกระโดดลงไป

แล้วก็แม่ผู้เสียชีวิตบอกว่าสงสัยน้องเขาเหนื่อยจากการหนีมา
เป็นตะคริวไง แล้วเป็นตะคริวด้วยตอนลงน้ำ
เนี่ยขณะที่พอเห็นนะว่าน้องกระโดดลงน้ำแล้วนะ
พวกคู่อริยังไปชะโงกดูให้แน่ใจว่าจมน้ำตายแล้ว
คุณคะเหตุการณ์นี้ตอนที่พ่อแม่ของน้องวัยสิบเจ็ดปี
มาเจอร่างลูกนะเดี๋ยวไปดูกันหน่อย

โอ้โหจังหวะนี้ค่ะแม่ยืนรออยู่
พ่อพ่อก็ร้องไห้นะคะพอเห็นศพลูกชาย

หรือว่าแอ้มอายุสิบเจ็ดปีเป็นนักเรียนแผนกช่างยนต์ค่ะ

กระโดดน้ำหนีคู่อริที่ตามมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสนหลักสองก็ได้รับแจ้งเหตุแหละ

ภายในแล้วก็มีการจมน้ำเสียชีวิต
ในคลองทวีวัฒนาแถวบางแคร์ทีนี้

เป็นมอเตอร์ไซค์ของน้องแอ้มนะคะ
จอดอยู่แล้วก็เจอสมุดการบ้าน
ของวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูเนี่ย

รองเท้านักเรียนสีดำข้างหนึ่ง

ลนิธิป่อเต็กตึงก็ต้องเอาอุปกรณ์ดำน้ำลงไป
ใช้เวลาอยู่พักนึงเลยนะถึงจะเจอร่างของน้องแอ้ม
สภาพก็คือสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ

แล้วตอนที่เอาศพขึ้นมานะที่เอวคาดเข็มขัด
หัวเข็มขัดก็ยังเป็นชื่อสถาบันอยู่
ตอนที่กู้ภัยกำลังพยายามงมร่างเนี่ย
พ่อแม่ก็ลุ้นนะว่าคงไม่ใช่ร่างลูกชายคงไม่ใช่ร่างลูกชาย
แต่สุดท้ายมาเจอลูกชายที่กลายเป็นศพแล้วนะ
ใช่ค่ะหัวเข็มขัดยังอยู่นะคะแล้วก็สภาพศพ
คือน้องใส่รองเท้านักเรียนอยู่ข้างหนึ่ง

พ่อกับแม่เล่าให้ฟังแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
บอกว่าจริงเมื่อวานนี้ตอนเช้าอะ
ลูกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนตามปกติแหละ
ตอนหลังเลิกเรียนแล้วคงจะใช้ทางลัด
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วคงไปเจอคู่กรณี
ที่เป็นเด็กต่างสถาบันนำมาดักทำร้าย
จริงลูกแม่น่ะว่ายน้ำเป็นนะ

พอกระโดดหนีลงน้ำไปเนี่ยโอ๊ยน่าจะเป็นตะคริวจนจมน้ำตาย
ค่ะ ลูกสามคนค่ะแต่ว่าคนนี้เป็นลูกชายคนโต แล้วเขาก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ทำงานด้วย
ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
จะคุยกับพ่อแม่เขาด้วยว่าที่ลูกเขามาทำกับลูกเราแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า

กล้องเยอะแยะ

เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยผมเห็นนะเป็นเด็กช่างกลเนี่ยแหละเป็นสองสถาบัน
ฝั่งหนึ่งมีคนเดียวก็คือผู้ตายเนี่ยนะคะ
อีกฝั่งนึงมากันสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน
แล้วเขามีมีดดาบด้วยนะ ซึ่งคันนึงเนี่ยที่เขาขี่มากันเนี่ยนะ ครับ
เขาเร่งมาดักหน้าคนตายอีกคันนึงดักอยู่ข้างหลัง
แล้วทีนี้พอน้องเห็นนะน้องก็ทำยังไงโดนดักหน้าดักหลังแบบนี้
จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็กระโดดหนีลงคลองไปเลยจมหายไปเลยนะ
แต่บอกว่าก่อนจะกระโดดนะฝั่งคู่อริแหมถืออาวุธมีดวิ่งเข้าใส่ก่อนเลย
ผู้ตายไม่มีทางหนีแล้วมันจนตรอกจริงก็ต้องกระโดดน้ำหนี

ใช่ค่ะแล้วก็เพื่อนร่วมสถาบันของผู้ตายเนี่ยนะคะของน้องแอ้มเนี่ยนะ
ก็มาดูที่เกิดเหตุแล้วก็ให้ข้อมูลด้วย
บอกจริงอะพี่เมื่อเช้าเนี่ยนะมีเด็กที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเดียวกันกับผู้ตายเนี่ย
ก็คือสถาบันเมื่อกี้คือสถาบันเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะคะ
ปรากฏว่าถูกคู่อริอีกสามสี่คนต่างสถาบัน
เอามีดมาเหมือนกับมาชิงเสื้อช็อปของสถาบันไปรายนึง
เกิดเหตุการณ์บนถนนไม่ไกลจากจุดตรงนี้นักหรอก
แล้วเขาก็เชื่อว่าตรงนี้หรือว่ากลุ่มคู่อริเนี่ย
เขาจะมาชิงเสื้อหรือว่าจะมาชิงหัวเข็มขัดของน้องผู้เสียชีวิตหรือเปล่านะ
ค่ะก็เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดฉันได้เสื้อช็อปของเธอมา
ฉันได้หัวเข็มขัดมาคือเจ๋งคือแน่กว่าเนี่ยนะ
ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยค่ะวันนี้ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังคือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาตกปลาอยู่คุณผู้ชม
ฝั่งสองคันที่เป็นคู่อริเขาก็มีอาวุธมีดดาบไง
แล้วพอทางฝั่งตัวน้องแอ้มเนี่ยเหมือนกับเขาไปไหนไม่ได้แล้ว
น้องแอ้มก็เลยจอดรถแล้วก็กระโดดลงน้ำ
วัยรุ่นนั้นเขาก็จอดรถนะมายืนมองให้แน่ใจ
ว่าฝ่ายน้องแอ้มจมน้ำตายแล้ว

เออทีนี้พอเห็นว่าอ้าวเงียบไปแล้ว

ฝ่ายคู่อริเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไป
แล้วคนที่เขาตกปลาอยู่เขาต้องตะโกนให้คนมาช่วย

เดี๋ยวไปฟังจากปากคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยนะคะ

คันก็คือน้องคนที่โดดน้ำเนี่ยมาคันแรก

ผู้ชายสองคนใส่หมวกเต็มใบใส่เสื้อแขนยาว
คันที่สามก็แต่งตัวเหมือนกันแต่จำรถไม่ได้

บิดแต่คันหลังที่ตามมามันแซงมา

แล้วให้จอดแล้วชักมีดออกมา
มีดมาเสร็จน้องมันเห็นว่าเป็นมีดหรืออะไร

ล้มเสร็จปุ๊บมันก็เลยทิ้งรถแล้วก็วิ่ง
ก็มายืนดูนะครับตรงที่น้องโดด น้องน้องจมหายไปเลยไหมหรือยังไง อืม กระโดดตุ่มไปหายไปเลย แล้วเขาก็มายืนดูกันที่ที่ริมคลอง สักพักหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วเขาก็ขึ้นรถกลับแล้วเก็บมีดแล้วขี่รถกันออกไป ค่ะ อืม

ทางด้านพันธุ์ตำรวจตรี
งอานันต์คล้ายคลึงผู้บังคับการกอง
บังคับการตำรวจนครบานเก้าเนี่ยสั่งให้

ดูกล้องวงจรปิดแกะรอยซิหาซิ
อาชีวะที่มาก่อเหตุแบบนี้
ตามตัวให้มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
ส่วนบรรยากาศล่าสุดค่ะ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชเนี่ยนะคะ
ทางแม่ของน้องแอ้มเนี่ยก็เดินทางมาติดต่อ
ขอรับศพลูกชายบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
แล้วก็บอกว่าแม่อยากให้ตำรวจให้คำมั่นเลย
จะไม่ปล่อยให้คนร้ายลอยนวล
ถ้าเกิดจับกลุ่มได้นะแม่ขอเลยเถอะ

เพราะว่าลูกแม่น่ะไม่ได้ผิดอะไรเลย

นี่คืออีกหนึ่งกิโลจะถึงบ้านแล้วยังมาเจอแบบนี้นะคะ
แล้วหลังจากที่รับศพของลูกชายแล้ว
ญาติก็จะไปที่จุดเกิดเหตุ
จะทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
แล้วหลังจากนั้นก็จะไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ที่วัดสาลาแดงแถวบางแคต่อไปด้วยนะคะครับ